ความคืบหน้าคดีคดีแรกที่เราจะนำเสนอ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ที่ผ่านมาที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราซึ่งเป็นสนามมวยแห่งใหม่นะคะ
คนแรกใช้ไม้ไปตีศีรษะของประธานเทคนิคของสนามมวยแห่งนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะใช้ปืนไปยิงรอปภขณะที่เข้ามาช่วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะจับได้แล้วนะคะสำหรับมือมีด
ขออภัยนะคะมือที่ใช้ไม้นะคะไปตีศีรษะของประธานเทคนิคสนามมวยลุมพินีนะคะ
ซึ่งก็ได้ซัดทอดจ่าเสกดอนเมือง
ก็คือนายสุริยดิตจรัสชิดนรงค์นะคะ
บอกว่าเป็นผู้จ้างวานสำหรับการก่อเหตุครั้งนี้

จากกรณีที่มีสองคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในสนามมวยลุมพินี
คนร้ายหนึ่งคนใช้ไม้ตีในอุดมดีกระจ่าง
ประธานฝ่ายเทคนิคของสนามมวยได้รับบาดเจ็บนะคะ
และระหว่างนั้นนายอนุชาประทุมมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

คนร้ายอีกหนึ่งคนใช้อาวุธปืนยิงจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นนะคะตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคน
ก็คือนายเจรพันธ์โกยทรัพย์ก่อนที่จะซัดทอดว่ามือปืนคือนายยุทธนากุหลาบม่วง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
สำหรับมือปืนล่าสุดคดีนี้
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานบางเขน
จรัสชิดนรงค์หรือว่าจ่าเสกดอนเมือง
เจ้าของค่ายมวยแห่งหนึ่งข้อหาผู้ใช้จ้างวาน
หรือการกระทำใดให้ผู้อื่นไปกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ผู้นั้นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ส่วนสาเหตุที่จ่าเสกที่ออกหมายจับไป
อาจจะเป็นการโกรธแค้นนายอุดม
ซึ่งก็คือประธานเทคนิคคาดว่ามาจากความเข้าใจผิดว่านายอุดม
แกล้งตัดสินให้มวยฝ่ายที่ตัวเองเชียร์อยู่ในแพ้
แล้วก็ทำให้จ่าเสกศูนย์เงินกว่าสองล้านบาทนะคะ

ต้องว่าจ้างนายเจียรพันธ์และนายยุทธนาไปทำร้ายร่างกายนายอุดม
แต่เหตุการณ์กลับบานปลายนะคะมีผู้ที่เสียชีวิตก็คือรอปภหนุ่ม
อย่างไรก็ตามขณะนี้นะคะชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการลงพื้นที่
ติดตามตัวจ่าเสกซึ่งก็คือผู้จ้างวาน
และอีกหนึ่งคนที่ยังจับไม่ได้ตอนนี้ก็คือนายยุทธนามือปืนมาดำเนินคดีค่ะ